คุณหมอที่รักษาคนไข้ที่โรงพยาบาลกุฎข้าวปุ้น
แล้วก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลด้วย
ตรงนี้แหละนะคะถึงฮือฮาไปกันใหญ่
ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวแต่ว่ายังได้รับการยอมรับในที่ทำงานนะคะ

คุณหมอท่านนี้มากบอกว่าสวยแล้วก็ยังรักษาพยาบาลเป็นอย่างดี
พูดจาดีคุณหมอเองก็บอกว่าต้องการที่จะสารฝัน
ที่อยากจะเป็นผู้หญิงแล้วก็ทำประโยชน์เพื่อสังคมด้วย

จริงแล้วก็เรียกว่าได้ตามฝันทั้งสองอย่างนะคะคุณหมอชื่อจริงก็คือ
นายแพทย์สุภเริกศรีคำหรือว่าหมอท็อฟฟี่นะคะอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
เปิดเผยกับสื่อมวลชนบอกว่าจริงก็เป็นคนอุบลราชธานีนั่นแหละ
ตั้งแต่โตมาก็รู้เลยว่าอยากจะเป็นผู้หญิง
แล้วก็มีความฝันว่าอยากจะเป็นหมอด้วยเหมือนกันก็เลยเลือกเรียนหมอที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
จบมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จบมาก็ไปอยู่ที่อำเภอนาจลวยและอำเภอเดชอุดม
ก่อนที่จะมาเป็นผู้อำนวยการที่โรงพยาบาลกุฎเขาบุญเนี่ยนะคะ
นี่เป็นความฝันตั้งแต่วัยเด็ก
อีกความฝันหนึ่งอย่างที่บอกไปว่าอยากจะเป็นผู้หญิงเต็มตัว
พอโตขึ้นทำงานแล้วมีรายได้ก็เลยตัดสินใจค่ะ
ผ่าตัดแปลงเพศเสริมหน้าอกใช้เงินประมาณเจ็ดแสนบาทแหละ
ส่วนใบหน้าที่สวยแบบนี้นะคะก็ร้อยไหมกับฉีดฟิลเลอร์
ก็เป็นนวัตกรรมความงามในยุคปัจจุบันที่ทำกันนี่แหละนะคะ
สวยแบบนี้แล้วนะคะคนที่เห็นเนี่ยก็ชื่นชมนะ

คนไข้เพื่อนร่วมงานครอบครัวเองก็เห็นว่าเป็นเรื่องปกติ
โดยเฉพาะคนไข้ผู้หญิงเนี่ยบอกเลยบอกว่า
สะดวกใจที่จะคุยมากกว่าให้หมอผู้ชายตรวจด้วยซ้ำไป

เป็นฝันของของหลายๆคนอยู่นะคะ
ที่อยากอยากทำแบบนี้หมายถึง

คือหมอคิดว่า

การปิดบังซ่อนเล้นอะไรบางอย่างอยู่
ตัวเราเองมันก็ไม่ได้มีความสุข

แต่ว่าเราทำประโยชน์

ทำความดีเป็นคนดีของสังคม
ช่วยเหลือสังคมอย่างนี้หมอว่าน่าจะดีกว่า
ดีกว่าผู้ชายแท้หรือผู้หญิงแท้ที่แบบ
เมินเฉยกับสังคมหรือไม่เคยช่วยอะไรเลย
มาสวยจิตใจดีนะคะ
ก็บอกว่าเลือกที่จะเปิดเผยตัวเองเป็นตัวของตัวเองแบบนี้แหละ
ที่สำคัญคือมีความสุขกับการทำงาน
ทำตัวเป็นคนดีช่วยเหลือสังคมนี้สำคัญนะคะ
มาถึงเรื่องสถานะของหัวใจกันหน่อย

รับนะว่ามีคนรู้ใจมีคนมาจีบบ้างนะคะ

แต่ว่าทุกวันนี้ก็ให้เวลากับการทำงานค่ะ
ก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องส่วนตัวมากนัก
ส่วนคนไข้เองอย่างคนนึงนี่นะคะ
คือนางกาวินพรมจำปาอายุสี่สิบเจ็ดปี
บอกว่าชอบหมอท็อฟฟี่เพราะว่าเป็นคนสวยอัธยาศัยดี
เวลาตรวจก็พูดจาภัยเลาะเอาใจใส่คนไข้
แล้วก็คิดว่าเรื่องเพศไม่ใช่เรื่องสำคัญในการรักษาโรคนะ

เมื่อมีการแชร์เรื่องกันในโลกโซเชียลตัวคุณหมอเอง
เขาก็กังวลใจเหมือนกันนะว่าจะมีผลกระทบกับงานหรือเปล่า

แต่ว่าในวงการแพทย์ก็เคยพบหมอที่เป็นลักษณะเหมือนกันมากพอสมควร
อันนี้คุณหมอ ใช่แล้วก็มีนายแพทย์สาธารณสุข
จังหวัดอุบลราชธานีอันนี้ผู้บังคับบัญชาระดับหนึ่งแล้วนะ
ก็บอกมาบอกว่าเคยเจอในพื้นที่มีสองคนแล้ว
มีสองคนแต่หมอท็อฟฟี่สวยกว่า
อีกคนเนี่ยก็เคยรับราชการแบบนี้แต่ว่าตอนนี้ลาออกไปประกอบอาชีพอื่นแล้วนะครับ
ส่วนพอคุณหมอท็อฟฟี่บอกว่าสวยจริงนะครับ
แล้วบอกว่าแม้จะเป็นเพศที่สามก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานกับหน้าที่ทำได้ดีด้วยซ้ำนะครับ
ผู้หญิงเนี่ยนะคะเป็นสิทธิส่วนบุคคลทำได้ซึ่งทางแพทยสภาไม่ได้ห้ามค่ะ
แต่ถ้าหากว่ายังคงเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่จะทำไม่ได้
เพราะว่าก็มีกฎระเบียบของมหาวิทยาลัย
แพทยศภาก็จะควบคุมด้านจริยธรรมทางการแพทย์
การตรวจรักษาการปฏิบัติต่อคนไข้ให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพ
โดยไม่ได้คำนึงถึงเพศสภาพนะคะ
เพราะว่าทุกคนนั้นสามารถเป็นแพทย์ที่ดีมีคุณธรรมได้
โดยไม่สำคัญว่าจะเป็นเพศใด
แล้วก็โรงพยาบาลที่คุณหมอเขาดูแลกุฎข้าวปุ้น

แล้วก็มีบุคลากร หนึ่งร้อยสามสิบห้า คนมีแพทย์แค่ สี่ คนเท่านั้น
แสดงว่าการทำงานของคุณหมอท็อฟฟี่ของพอท็อฟฟี่
เพราะว่าทำด้วยใจจริงนะครับในการดูแลโรงพยาบาลขนาดเล็ก
แล้วก็ดูแลประชาชนจำนวนมากแบบนี้นะครับ